จะขายได้กำไรดี
ทั้งสามท่านครับสนใจกล้วยไม้หน่อยไหมฮะ
นี่ช่วงนี้เนี่ยกำลังเบ่งบานสะพรั่งนะครับ

เพราะว่าช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษ

เอ๊ะทำไมรถนี้มีงาโรยมาด้วย
อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นราขึ้น
เดี๋ยวคัดออกก่อนไม่ได้โรยงาแถมไป

ฝนมันทำให้ ถูกต้องความชื้นเยอะนะฮะ
นอกจากพืชพันธุ์ต่างเนี่ยนะครับ

ก็อาจจะเป็นเชื้อราขึ้นได้ง่ายเช่นเดียวกัน
นะครับนี่คือการใช้ชีวิตของเรา
แต่ว่าหลังจากนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า
การใช้ชีวิตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวทั้งในไทย

คงจะต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่มีการ
บริเวณซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้เขาจะเปลี่ยนฤดูแล้ว ซีกโลกเหนือก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับยี่สิบสองนี้นะครับก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวดังนั้นอากาศเย็นมาแล้ว ดังนั้นช่วงเปลี่ยนฤดูแบบนี้เนี่ยความแปรปรวนสภาพอากาศสูงนะครับที่ไทยเราเจอครับ ครับครับครับค่ะ
ก็เป็นผลพวงจากพายุหนึ่งลูกที่เข้าญี่ปุ่นนะครับก่อนหน้านี้เขาพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นระดับห้าคือแรงมาก
แล้วก็พอเข้าใกล้เรื่อยเนี่ยไต้ฝุ่นระดับห้าเนี่ยค่อยอ่อนกำลังลง
ฝนที่เขาดูดเข้าไปเนี่ยตอนนี้ถูกปล่อยมาแล้ว

จะปล่อยมาทุกเย็นแบบนี้อีกนานแค่ไหน

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพายุลูกนี้ถือว่ามีบทบาทในการดึงฝนดึงอะไรไปญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเลย
แต่ว่าพอไม่มีพายุลูกนี้เนี่ยก็ถือว่า
ฝนก็จะกลับมาชุกอีกครั้งหนึ่ง

คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าพายุลูกนี้
ถือว่าเป็นหนึ่งตัวการที่มีบทบาทต่อสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีการดูดเอากลุ่มฝนไปค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าหลังจากที่พายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
มีการอ่อนกำลังเพราะว่าเข้าใกล้ฝั่งแล้วเนี่ยนะครับ
จึงมีการปล่อยทั้งความชื้นปล่อยทั้งกระแสลมที่ดูดขึ้นไปมา
ดังนั้นเช้าวันนี้เนี่ยนะครับมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่มีฝนเข้าปกคลุมนะครับ

ในจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพยาวน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลก
นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏสิงห์บุรีอ่างทองลบบุรีเลย
น้องคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม
เพชรชบูรณ์นะครับชัยภูมิขอนแก่นกรสิน นครราชศรีมา
กรุงเทพมหานครก็มีบางพื้นที่นะครับปล่อยอยู่
สมุทรปราการนนทบุรีนครนายกปราจินบุรีฉะเชิงเซาชนบุรี
ระยองจันทบุรีกาญจนบุรีประจวบคิริขันชุมพรระนองสุราธานี
พังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงแล้วก็สตูลครับ
พื้นที่เหล่านี้มีฝนกระจายตัวอยู่นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจะออกไปทำกิจกรรมต่าง

นี่คือการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
ก็คาดการณ์ว่าก็จะขึ้นฝั่งในวันนี้นะครับ
แล้วก็ตัดผ่านญี่ปุ่นไปแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นพายุที่ทางสื่อญี่ปุ่นก็บอกว่าเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในปีนี้เลยนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าจะไปส่งผลกระทบหลายพื้นที่
รวมไปถึงซ้ำเติมจุดที่ก่อนหน้านี้
มีทั้งฝนมีทั้งแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วนะครับก็น่าจับตา
ดังนั้นใครที่จะไปญี่ปุ่นก็ระวังกันหน่อยนะครับ
นี่คือภาพการเคลื่อนที่ของพายุเมื่อวานนี้จะสังเกตว่าค่อนข้างเร็วนะครับ
เคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องนะครับตามเส้นทางนี้เป็นสีแดงใหญ่
สังเกตว่าเข้าใกล้ญี่ปุ่นแล้วก็จะค่อยอ่อนกำลังลงสีแดง
จะค่อยหดลงหดลงนะครับซึ่งแบบนี้เองเลยครับ
ก็เป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้เราเห็นว่าขณะนี้
พายุกำลังอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฝนจากตอนที่มีการเคลื่อนตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ
จะมีลักษณะการเบี่ยงขึ้นไปทางตอนบนสักส่วนใหญ่นะครับ
แต่ว่าหลังจากพายุลูกนี้เข้าใกล้แล้วเนี่ยนะครับฝนจะค่อย
มีการแผลลงมาทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดู
ขึ้นไปแบบนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้กระแสลมเนี่ยนะครับ
มีการดูดขึ้นไปแล้วก็ไปเจอแถวภูเขาแบบนี้นะครับ
ทำให้ความชื้นไปถูกกักไว้อยู่หลังภูเขาในฝั่งพม่าซะส่วนใหญ่
แต่ว่าพอพายุเนี่ยนะครับหมดฤทธิ์ พายุก็จะทำให้กระแสลมเนี่ยนะครับ
ตัดผ่านตรงกับเมืองไทยของเราโอกาสที่ความชื้นจะเข้ามาเมืองไทยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ
คุณผู้ชมดูสีแดงนี่คือบริเวณที่มีความชื้นสูงนะครับส่วนสี ฟ้าเนี่ยคือบริเวณที่มีอากาศแห้งนะครับ
ซึ่งสองลักษณะอากาศนี้เนี่ยนะครับจุดที่อยู่ตรงกลางครับ
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองลมแรงเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่คงต้องเตรียมตัวรับมือกันหลายจังหวะ
ความเย็นก็จะเข้ามาช่วงลอยต่อระหว่างนี้แหละ
ก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนที่คงต้องระวัง
โดยเฉพาะช่วงเย็นมรสุมยังคงแรงต่อเนื่อง
ช่วงเย็นลมจะแรงประมาณสี่โมงเย็น
ลมเนี่ยก็จะแรงเป็นพิเศษในรอบวันอยู่แล้วนะครับ

เจอภูเขาเจออะไรไปความชื้นอยู่หลังภูเขา
แต่ว่าตอนนี้ลมมาอย่างนี้แหละพัดตรงแบบนี้
นะครับความชื้นที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ย
ก็ไม่เจอภูเขาดักเยอะแล้วนะครับ
เข้ามาเติมเต็มในพื้นที่เมืองไทยเยอะมากขึ้น
กันตัวกลายเป็นฝนเยอะมากขึ้นลมแรงขึ้นด้วย
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังเดี๋ยวผมไประวังกล้วยไม้ผมก่อน
ดีครับ โอ้ดอกกำลังงาม ค่ะ ช่วงนี้ ดูฟงดูฟ้าเนี่ย

ดอกนี้โอ้โหตกแล้วเนี่ยอ้าวอ้าว